วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดยาวแล้วนะครับ

เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
มีหลายพื้นที่เลยทีเดียวอยู่ในห่วงระยะเวลา
ของการเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
ที่จะมาพร้อมกับความรุนแรงนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของฝนที่ตกอย่างหนัก
เรื่องของลมกระโชคแรงรวมไปถึงลูกเห็บ
พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นั้น
ยังคงเป็นจุดเดิมเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวแพร่น่านเพชรบูรณ์ตากนะครับ

ราชศรีมาชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นพื้นที่เหล่านี้เอง
ใครที่จะเดินทางใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังหน่อยนะครับ
ลมที่กระโชคแรงสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้
โฆษณาขนาดใหญ่เสาไฟฟ้ามีสิทธิ์ล้มได้นะครับ
การเดินทางสัญจรต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
รวมไปถึงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าฝนที่ตกมานั้นมาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

ปัจจัยสำคัญนั้นยังคงเป็นปัจจัยเดิมนะครับ
คือการพัดสอบหรือว่าการปะทะกันของกระแสลมสองทิศทาง
ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
รวมไปถึงอ่าวไทยพัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือกระแสลมจากฝั่งตะวันตกนะครับ
ดังนั้นพื้นที่ไหนที่มีการปะทะกันระหว่างกระแสลมสองทิศทางนี้
ก็ทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นได้
ทีนี้การท่องเที่ยวเดินทางถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งพายุที่ตกลงมาสร้างความสูญเสีย
ทำให้ถนนหนทางนั้นติดขัดแล้วก็เป็นอันตรายต่อการเดินทาง
เตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญละทีเดียว
มีวิธีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ
นี่แหละครับคือวิธีที่คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปใช้ได้
ขณะที่จะต้องเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าขนอง
อย่างแรกเนี่ยนะครับลดความเร็วทิ้งระยะห่างจากรถคันข้างหน้าให้มากขึ้นนะครับ
สัญญาณไฟและรอจังหวะก่อนทุกครั้งที่จะมีการเปลี่ยนเลน

เพราะว่าสายฝนที่ตกลงมาจะสะท้อนกลับมายังผู้ขับรถมาก
จนไม่สามารถที่จะมองเห็นทางข้างหน้า
ข้อสามนะครับอย่าขับรถเข้าไปในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ข้อสี่ครับในกรณีที่เลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องขับรถในบริเวณที่โล่ง
แล้วก็ต้องเจอกับฝนฟ้าขนองห้ามออกจากรถโดยเด็ดขาด
เพราะว่าในรถนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เพื่อติดตามข่าวสารในพื้นที่ที่สัญจรผ่านนะครับ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางรวมไปถึงลดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินโครนถล่ม
น้ำท่วมรวมไปถึงคอสะพานขาดพื้นที่เหล่านี้เอง
เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะมาพร้อมกับพายุฝนฟ้าขนอง
ที่สำคัญครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้เอง
ฝั่งอันดามันมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
การออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
และทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยที่เรานำมาย้ำกัน
ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะได้พักผ่อนหยุดยาวกันนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ